ภาวะเจ้าของหอหื่น
ย่องไขห้องข่มขืนสาว

เจ้าของหอเลยเหรอคะ ใคร ไม่รู้มา ลูบไล้โอ้เออปุ้ย

คิดว่าปลอดภัยแล้วนะ

ถ้ามันจะต้องเจ็บใจเพราะไอ้คนร้ายคนอื่น

โพกแล้วก็ไปรูปส่วนต่างของพี่เขา
แล้วหลังจากนี้คนอื่นในหอทำยังไง

นะครับจุดเกิดเหตุไปดูเลยดีกว่า
เป็นห้องพักที่ชั้นสองหอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

ตรวจสอบบริเวณประตูไม่มีร่องรอยงัดแงะฮะ

ต้องใช้กุญแจสำรองเข้ามาแน่

ผู้เสียหายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

กลับมาหอพักตีสองมีเพื่อนสองคนมาส่งเป็นผู้หญิง

นะฮะจากนั้นก็ล็อกประตูเอาไว้แล้วพืชก็กลับไป

รู้สึกเหมือนมีคนมารูปที่ขาก่อน

เหลือไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางความมืด

ตะโกนถามว่านั่นใครอะ

โอ้โหเธอบอกว่าเธอฟังเสียงเท่านั้นแหละ

ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินออก

ใช้กุญแจสำรองไขเข้ามาแน่นอน
เพราะก่อนนอนเธอยืนยันว่าเธอล็อกประตูอย่างดีแล้ว

เลือกแล้วเลือกอีกเลือกอีกเลือกแล้วจนมาชอบที่นี่ที่นี่ปลอดภัย
ทำไมถึงคิดที่นี่ปลอดภัยที่นี่มีคีย์การ์ดล็อกสองชั้น
คนนอกเขาออกไม่ได้ประกอบกับเห็นโอ้โหเจ้าของหออยู่เอง
อยู่ที่นี่ด้วยอะ น่าจะปลอดภัย คิดว่าน่าจะปลอดภัย

ทำให้เชื่อมั่นว่าน่าจะสบายใจ
ที่ผ่านมามันมีสัญญาณอะไรไหมล่ะพี่มีสัญญาณอะไรมาก่อนไหม
ไม่เลยเจ้าของหอไม่เคยมีพฤติกรรมส่อไปในทางชู้สาว
ทุกครั้งเจอหน้าเธอก็จะไหว้แล้วทักทายตามปกติ
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้ครับ
เป็นเจ้าของหอค่ะหนูจำหน้าได้จำหน้าได้ยืนยันตัวได้
ใช่ค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงหนูจำเสียงได้ชัดค่ะ
คือเขาพยายามจะข่มขืนเราเลยหรือว่าไงครับ นั้นเลยใช่ไหมครับ ยังไม่ถึงขั้น ใช่ค่ะ
แต่เขาพยายามที่จะลวนลามเราใช่ค่ะเขามีกุญแจหอค่ะเพราะว่าเอ่อ
หอพักมีคีย์การ์ดสองชั้นหนูก็คิดว่าปลอดภัยค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าอบอุ่น เพื่อนของผู้เสียหายมายืนยัน
อีกเสียงบอกว่าโอ้ยนี่พวกหนูไปส่งเพื่อนนะ
ก่อนจะขึ้นไปบนหอมันเป็นจังหวะนี้คุณผู้ชมนะครับ
ฟังเธอเล่าโอ้ฟังแล้วน่าระทึกเหมือนกัน

เพื่อนเห็นท่าทางเจ้าของหอมเมาจนแทบไม่ได้สตินะ
แต่พวกเธอไม่ได้สนใจก็ขึ้นไปส่งเพื่อนบนห้อง

แต่พอกลับลงมาข้างล่างเจ้าของหอพักเจอครับ

เพื่อนที่มาส่งเพื่อนที่ขึ้นไปที่เธอมาส่ง
เขานอนกับใคร ถามย้ำอยู่แบบนั้น เป็นห่วงเหรอคะ
เพื่อนที่มาส่งบอกว่าอ๋อก็นอนกับเพื่อนอีกคนนึง
แต่เพื่อนดูแล้วลักษณะของเจ้าของหอพัก
ท่าทางน่ากลัวผมไม่ได้ใส่ร้ายท่านผมไม่ได้พูด
แต่เพื่อนของผู้หญิงผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะ
เจ้าของหอพักที่ถูกกล่าวหายังไม่ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจนะ
แต่แต่อะไรอะ แต่โทรศัพท์ไปขอโทษผู้เสียหาย

พยายามจะอธิบายว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นห้องมันแง้มไว้ไงพี่ก็เลยไปไปเปิดประตูดู
พอเข้าไปดูแต่ด้วยความพี่เมาพี่ก็เมา

ที่สะดุดล้ม แล้วมือพี่มันไปโดนตัวเธอ ไม่ได้คิดจะทำอะไรเลย โอ้
นี่คือคำ ชี้แจง สาบานได้
ผมสาบานได้ไม่งั้นขอให้ผมตายโหงเลย

นี่คือคำชี้แจงใช่ไหม อ่านี่คือคำชี้แจง

ถ้าพี่อยากชี้แจงพี่ก็ออกสื่อได้นะ
มามาให้ข่าวกับสื่อได้
เอาความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพเมืองภูเก็ต
ประคำผู้เสียหายแล้วก็พยานที่เป็นเพื่อนอีกสองคนนะครับ

สามารถชี้ยืนยันตัวผู้ก่อเหตุได้ด้วยก็คือเจ้าของหอพักนั่นแหละ
หลังจากนี้จะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อเก่าหา
และดำเนินคดีต่อไปครับ